แฟนคลับเป็นกำลังใจให้กับคนนี้อีกหนึ่งคนนะ

ถึงว่าตอนนี้จะเจอมรสุมข่าวมากมายนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เธอก็แข็งแรงพร้อมสู้นะคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่มาออกรายการทางช่องไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
พี่บุ๋มก็ใส่ชุดธรรมธแมงเลยค่ะลงพื้นที่ร่วมกับทีมมูลนิธิ
ร่วมกับตันยูแจกของช่วยชาวบ้าน
ในกรุงเทพแล้วก็อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
แต่ครั้งนี้นะคะจะแตกต่างออกไปค่ะเพราะกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหม
คือไปเยี่ยมชาวบ้านนะพี่บุ๋มเองต้องบอกว่าชาวบ้านสู้นะ
แต่กลายเป็นว่าชาวบ้านบอกพี่บุ๋มคุณบุ๋มสู้นะ
นี่แบบนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศคุณ

แล้วเราก็เออโอเคนะเอาของไปแจกแล้วเราก็จะบอกเขาว่าให้สู้นะ

แล้วข้อความเข้ามาเป็นพันข้อความเยอะแยะมากมาย

ส่วนเรื่องคดีความค่ะพี่บุ๋มนะคะ
ก็ยืนยันฟ้องหมินประมาทคู่กรณีแน่นอน
แต่ไม่ขอยุ่งเรื่องการเมืองแล้วค่ะใครจะโพสต์อะไรอีกก็ไม่สนใจ
และได้เห็นที่เพื่อนพ้องในวงการดารานะคะนี่เลยก็มีคุณแท็กพระรันยูนะ
คุณแคนดี้รากแก่นค่ะรวมไปถึงคนอื่นก็โพสต์ให้กำลังใจเธอด้วยเช่นกันค่ะ
อ่านค่ะอ่านอ่านอ่านค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณน้องทุกคนที่ซัพพอร์ตด้วย
แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่อีกหลายต่อหลายคนที่ support เราบอกว่าบุ๋มนิ่งๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของกฎหมาย

พี่ยังช่วยคนต่อทำหน้าที่เหมือนเดิมต่ออยู่ในคณะกรรมธิการเหมือนเดิมต่อค่ะ
เอาแหละเรามาเป็นกำลังใจให้พี่บุ๋มนะช่วยเหลือคนยากคนจนนะคะ คนที่เดือดร้อนต่อไปก็แล้วกันเนาะ
ใช่ถึงแม้ว่าจะเป็นดาราไม่ใช่นักการเมืองก็สามารถช่วยเหลือสังคมได้เหมือนกันพี่บุ๋มบอกเอาไว้แบบนี้นะคะ